ก็เป็นอีกหนึ่งหลีกที่ต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปค่ะ
แต่ว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะ
ก็มีแนวคิดแล้วก็จะเสนอไอเดียกับรัฐบาลว่า
อยากจะให้กลับมาแข่งขันกันแบบปิดค่ะ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะ
ก็เอามาเปิดเผยถึงกรณีที่การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหนึ่ง
ต้องเลื่อนการแข่งขันเป็นสองพฤษภาคมนะคะ

จะสามารถกลับมาแข่งขันได้ตามโปรแกรมหรือไม่ค่ะ

ก็เลยทำให้สมาคมมีแนวคิดที่อยากจะไปเสนอกับรัฐบาลนะคะว่า
ในช่วงที่คนไทยเก็บตัวอยู่บ้านกันนานค่ะ
การแข่งขันฟุตบอลอาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยดึงดูดให้คนอยู่บ้านได้มากขึ้นนะคะ
อาจจะเป็นแค่ความคิดมุมหนึ่งของทางสมาคม
แต่ก็เชื่อว่าถ้ามีฟุตบอลจะทำให้ประชาชนอยู่บ้าน
แล้วก็ดูฟุตบอลด้วยการร่วมเชียร์ฟุตบอลกันด้วย
แล้วก็ถ้าหากว่ารัฐบาลมีข้อกำหนดอะไรก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามทุกอย่างค่ะ
ซึ่งสมาคมก็ได้สอบถามไปยังสโมสรไทยลีกนะคะ
ว่าถ้าหากว่ากลับมาแข่งขันกันแบบปิด
จะเป็นไปได้ในรูปแบบใดและมีมาตรการใดบ้าง
เพื่อเป็นทางออกที่ดีที่สุดให้กับทุกฝ่ายค่ะ
ไปต่อกันที่ทีมเมืองทองยูเนเต็ดนะคะ
ล่าสุดยังไม่มีการที่จะขอลดเงินเดือนนักเตะแต่อย่างใดค่ะ

หยุดแข่งขันไปตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะการจันรัฐนะคะ
ผู้จัดการทีมของเมืองทองก็เปิดเผยว่า
จะยังจ่ายเงินเต็มจำนวนให้นักเตะต่อไปค่ะ
ต่อกันที่หนองบัวพิชยาเอฟซีนะคะ

ตัดสินใจยกเลิกสัญญาของสารวุฒิมาสุกนะคะ
อดีตปีกความเร็วสูงทีมชาติไทยค่ะ
หลังจากที่นักเตะทำผิดวินัยร้ายแรงนะคะ
ด้วยการหายตัวไปร่วมเดือนไม่สามารถติดต่อได้ค่ะ

นับตั้งแต่ปิดการแข่งขันไปตั้งแต่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
เพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ทีมก็ไม่ได้รวมตัวกันฝึกซ้อมนะคะ
แต่ว่ามีการจัดโปรแกรมให้นักเตะ

รวมถึงจะต้องมารายงานตัวรายงานความเคลื่อนไหวกับทางสโมสร
แต่ว่าสารวุฒิมาสุกไม่เคยรายงานตัวกับสโมสรเลย

สโมสรก็เลยขอยกเลิกสัญญา
และไม่ขอรับผิดชอบใดทั้งสิ้นค่ะ
พยายามที่จะตามตัวอดีตนักเตะทีมชาติไทย
แต่ยังไม่สามารถติดต่อได้เช่นกันค่ะ